ใครจะไปคิดคะนั่งทานแตงโมอยู่กับครอบครัวอยู่ดีก็ตายได้
หนุ่มนักธุรกิจรับซื้อปาล์มน้ำมันนะคะที่จังหวัดตรังค่ะ
ถูกบุกไปยิงถึงบ้านนะคะเป็นอาวุธปืนลูกซอง
ร่างเนี่ยพลุนไปหมดเลยสิบแปดรูเสียชีวิตเลยค่ะ
คนร้ายเนี่ยสวมหมวกไอ้โม่งแล้วก็คือเดินไปก่อเหตุแบบอุกอาจมาก
เพราะว่าเขานั่งทานแตงโมอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้านกับครอบครัวรวมห้าคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
หน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบบ้านเขาโอนตำบลเขาวิเศษค่ะ
ผู้ตายคือนายสุชาติคงเพ็งหรือว่าตาเล็กอายุสามสิบสองปี
เป็นเจ้าของธุรกิจรับซื้อปาล์มน้ำมันน้ำยางเศษไม้ยางหรือที่เขาเรียกกันว่าลานเท
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวสองนัด
กระสุนลูกปลายเจาะเข้าชายโครงขวาเก้ารูเข้าหน้าอกอีกเก้ารูรวมเป็นสิบแปดรู

เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ก็เก็บทั้งหัวกระสุนปืนลูกปลายเอาไว้เป็นหลักฐาน
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายนายสุชาติเนี่ยนั่งทานแตงโมอยู่กับครอบครัว
คนนั่งอยู่โต๊ะหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่ามีคนร้ายก็ไม่รู้อีท่าไหนนะคะ
แอบเข้าไปในบ้านของเขาอะแล้วก็เนี่ยค่ะ
ยิงปืนลูกซองทะลุผ่านกระจกเมื่อสักครู่นี้
ซึ่งอยู่ห่างจากผู้ตายแค่เมตรเดียวอะค่ะ
ยิงออกมาเลยสองนัดทำให้ผู้ตายเสียชีวิตทันที
ส่วนคนร้ายก็วิ่งหลบออกจากหน้าบ้านเลี้ยวขวาไปตามถนน
ก็คาดว่าน่าจะมีคนขับรถรอรับอยู่แล้วแล้วก็หนีไปกัน
ไปสอบถามนายประภาษณสิทธิชัยพ่อตาของ ผู้ตายนะคะ
บอกว่าลูกเขยเป็นคนดีเป็นผู้ให้มาตลอด
ไม่เคยมีปัญหากับใครไม่รู้เลยจริงว่ามันไปมีเรื่องกับใคร

ไม่รู้นี่บอกไม่รู้เลยอยู่ ไม่มีศัตรู ไม่เคยมีศัตรู เคยเคยบุญไหนได้ฟัง ไม่ไม่ไม่เคยบุญเลยแต่หมายบอกว่าปัญหาอะไรอย่าบอกพ่อแม่ก็ไม่
ลูกเมียก็มา ส่วนกุ้งมาหนังเต็มมือเมื่อทุกวันเย็น
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปตรวจสอบบุคคลใกล้ชิด
สอบปากคำอย่างละเอียดไล่ดูภาพกล้องวงจรปิด